คือชีวิตที่เริ่มต้นจากศูนย์อะ

ในวันที่แบบวันนั้นที่พี่โดนโกงแล้วแบบเออเริ่มต้นเริ่มต้นจากศูนย์อะคือเหนื่อย
ก็เหนื่อยแหละไม่มีตังค์เป็นหนี้
แต่ชีวิตที่ติดลบแล้วมันโดนคนเกลียดทั้งประเทศอะ

คือพี่มองว่าวันนี้

นักโทษออกมาหลายๆคนยังให้โอกาส
แล้ววันนี้เราอะเขาจะไม่ให้โอกาสเราเหรอ?

พี่เลือกที่จะเติบโตในธุรกิจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
เราอยากให้คนที่ใส่ใจตัวเองอะค่ะ

เลือกที่จะทานสินค้าอีกส่วนหนึ่งที่ราคาไม่แพง
และที่สำคัญอะคือเรามองว่าสินค้าเราจะเสริมคุณค่าในตัวคน

เราจะต้องใช้ชีวิตแบบนั้นไปจนถึงเมื่อไหร่

บอกว่าเออย้ายงานแล้วจะได้เงินเดือนเยอะขึ้น
ก็ย้ายงานมาจนได้เงินเดือนประมาณ เจ็ดหมื่น
มีหัวหน้าเราที่อายุแบบสี่สิบกว่าแล้วอะ
แล้วพี่เขาก็โดนเรียกเข้าห้อง
แล้วก็ออกมาแล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา
แล้วมาบอกเราว่าพี่ไปแล้วนะ
วันนั้นมันเหมือนแบบ ฮะ ความมั่นคงคืออะไร
คือแล้วถ้าเราแบบอายุขนาดนั้นพี่เขามีแม่ต้องดูแล

แล้วถ้าวันหนึ่งเราเป็นแบบเขาอะเราจะทำยังไง
เราก็เดินไปบอกหัวหน้าเลยว่าขอให้เป็นเราได้ไหม
เพราะว่ามันมีรุ่นพี่แบบหลายๆคนที่อายุมากกว่าเรา

แล้วเขาก็ไม่ได้ลำบากอะไรดูแลไหว

เราจะรู้สึก happy กับเงินที่เป็นรายได้เสริมจริงไหม
แต่พอวันที่เราแบบเอารายได้เสริมมาเป็นรายได้หลักอะ
แล้วเราไม่มีอะไรอย่างอื่นเยียวยาแล้วอะ
วันนั้นแหละมันคือจุดวัดใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
เพราะชีวิตมันไม่ได้สวยหรูเหมือนที่เราเห็นน่ะ
ออกมาทำปุ๊บแป๊บนึงก็โดนโกงแล้วอะ
เงินที่มีมาบัตรเครดิตที่มีทุกอย่างคือแบบ

วันนั้นคือถามตัวเองว่าจะเอายังไงต่อ
จริงๆทุกครั้งที่แบบตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพ
มันจะมีจุดวัดใจตัวเองทุกครั้งเลยว่า
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ทุกครั้งเลย

มาถึงแล้วดีดีดีแล้วดีจริงไหม
มันจะดีดีแล้วมันจะล่วงลงมาให้ให้

แล้วมันถึงจะค่อยๆโตขึ้นมา

เราอะตั้งใจทำธุรกิจดีๆ

ตั้งใจพยายามเลือกสินค้าที่ดี

แต่จริงวันนั้นว่าโหดร้ายแล้วนะ
หญิงว่าวันนั้นมันไม่ได้โหดร้ายเท่าไหร่เลย

ในวันที่คนไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย

แล้วคุยกันเองคือเราเรามองว่า
ความจริงไม่มีใครหนีความจริงพ้นอะ

เอกสารมีทุกอย่างมีหมด

คือเราเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
คือพี่มองว่าวันนี้

ตัวเราเองอาจจะให้โอกาสตัวเองใหม่
วันนั้นพี่ตัดสินใจให้โอกาสตัวเอง

มันทำให้เราแบบเข้าใจธุรกิจนี้มากขึ้น
มันทำให้เราเห็นข้อดีข้อเสียของมัน

พี่เลือกที่จะเติบโตในธุรกิจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
เราจะต้องการที่จะให้ความรู้คน
สิ่งที่คุณจะต้องควรกินคืออะไร

คือสินค้าทุกตัวพี่เลือกแล้วก็ทานเองทุกตัว
สิ่งที่พี่เลือกอย่างแรกคือพี่เลือกสินค้า

ทดลองจนอินก่อน

หรือว่าจะเป็นคอลลาเจนที่รู้สึก

ของเราคืออร่อยตั้งแต่คำแรกที่ทานเลย อย่างที่สองก็คือลงทุนเยอะไหม ค่ะ คือมันมีทั้งลงทุนเยอะ

อันนี้ก็ ก็ต้องเตือนนะคะเตือนให้ระวังเรื่องนี้
ดูว่าถ้าเริ่มต้นเรายังไม่ได้ทดลอง
ยังไม่ได้มั่นใจดูเรื่องการลงทุน

สิ่งที่เรามีให้คือในเรื่องของความรู้ค่ะ
แต่เราจะเลือกที่จะมาให้อะไรกับสังคมมากขึ้น
โดยการที่ให้ความรู้ของกับคนนะคะ
โดยที่ไม่เกี่ยวกับสินค้าเลย
ตัวนี้คือ คือเจตนา
คืออยากจะทำให้คนที่อายุ สามสิบ ขึ้นไป
เพราะว่าคือตอนนี้สิ่งที่พี่เจอคือ
ด้วยความที่พี่อายุสี่สิบห้าจะสี่สิบห้าแล้ว
และสิ่งที่เราเจอคนที่อายุไล่ๆกับเราจะบอกว่า

เขาจะต้องเริ่มต้นยังไงในการที่เขาจะเริ่ม
โดยที่ไม่ต้องไปโดนใครหลอก
ที่สำหรับคนใหม่เข้ามาสามารถได้เรียนรู้ได้เลย
หรือแม้กระทั่งคนที่สนใจอะค่ะสนใจแบบ

ธุรกิจออนไลน์มันทำได้ง่ายขนาดไหนอะ
ก็สามารถที่จะทักมาเพื่อขอคำปรึกษาได้
สุดท้ายคือกำไรค่ะ
นั่งดูแล้วกำไรคือทำให้เราเติบโตได้จริงไหมคะ
วินไทยแลนด์ถูกสร้างขึ้นมา

ที่เรามองเห็นว่าเราอยากให้คนที่ใส่ใจตัวเองอะค่ะ

เลือกที่จะทานสินค้า อีกส่วนหนึ่งที่ราคาไม่แพง

เรามองว่าสินค้าเราจะเสริมคุณค่าในตัวคน
แต่ถ้าถามว่า Win Thailand มีข้อดีตรงไหน

เราดูแลกันแบบครอบครัว

เราทำให้เขาอะมีความมั่นใจมากขึ้น

และเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นแล้ว

เราก็ทำให้ตัวเขาเองอะ
สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
สิ่งหนึ่งที่ตัวแทนรายใหม่ที่เพิ่งเข้ามา

เขาลงทุนกับเราไม่เยอะหรือยอดไม่เยอะ
แล้วเขาพูดกับเราเสมอคือ
เขารู้สึกว่าเขามาที่นี่เขามีตัวตน
คือพี่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ

เพื่อให้ใครสักคนหนึ่งหันมามองเขาอะ
แต่วันนี้การที่เขาเดินก้าวเข้ามา

เติมเต็มคุณค่าตรงนี้ของเขาอะค่ะ

ไปดูแลคนในครอบครัวเขาด้วย
สวัสดีครับ